ไปต่อกันที่เรื่องราวของเยาวชนอายุสิบหกปี
ซึ่งเขาถูกตำรวจนั้นถีบรถ
รถเขาล้มลงไปจนเด็กคนนี้เสียชีวิต
พ่อแม่ก็เอานังสือไปยื่นเรื่องต่อผู้การกองปราบ
เร่งรัดคดีหน่อยเพราะว่าผ่านมาห้าเดือนแล้ว

ทางด้านของนางจารีมูลมณีแล้วก็นางลำไพบัวสิม
พร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
ลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

ร้องขอความเป็นธรรมต่อพันธบรวจเอกจิรพบภูมิเดช

หลังลูกชายวัยสิบหกปี
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีการตรวจค้นของตำรวจ
แต่กลับถูกตำรวจถีบรถจนล้ม

เหตุเกิดที่บริเวณหัวโค้งกำแพงสุสานบ้านฮกยี่สัวนะฮะ
ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนปีที่ผ่านมาครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นและผ่านมากว่าห้าเดือน

ทางด้านของแม่ของเด็กที่เสียชีวิตบอกว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องทางครอบครัวเองพยายามจะเข้าไปแจ้งความ

โดยรับลงบันทึกประจำวันเท่านั้น
แต่ก็เรียกตัวคุณแม่แล้วก็เด็กที่บาดเจ็บไปสอบปากคำ

ไม่มีการดำเนินการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฐานะคนที่สูญเสียลูกชายไป แค่คนที่ทำผิดไปขอโทษหรือรับ
ผิดชอบก็ยังดีก็ดีใจแล้วทั้งนี้ตำรวจยังแนะนำให้เธอเนี่ยไปร้องเอาเงินประกันสามแสนบาทจากประกันภัยด้วย
แต่เธอนั้นไม่รับไว้เพราะว่า
อยากได้รับความเป็นธรรมให้กับลูกชายของตัวเองมากกว่านะครับ คือตั้งแต่เกิดเหตุเขาก็ไม่รับแจ้งความว่าหนูแจ้งว่าตำรวจนายเนี้ยเป็นคนไล่ถีบน้อง แล้วเขาก็ยังไม่รับแจ้ง
ความค่ะแค่ลงบันทึกประจำวันแค่ว่าแม่ไปแจ้งที่น้องตายอุบัติเหตุอย่างนั้นแล้วก็แค่ไปสอบปากคำแม่แล้วก็ไปสอบปากคำน้องคนที่เจ็บแค่นั้นเองค่ะ เขาพยายามมาพูดคุยไกล่เกลี่ยอะไรด้วยไหม ก็มีจากหลังจากเสร็จงานน้องแค่อาทิตย์เดียวก็มีแค่หนเดียว
แค่ว่าไปคุยกันว่าน้องเขาไม่ได้ถีบ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ถีบน้อง

เราก็แค่อยากให้เขาว่าไม่ได้ถีบหรือขอโทษอะไรเราสักอย่าง

คุณเป็นต้นเหตุที่ไล่ลูกเรามาจนถึงที่เกิดเหตุแล้ว

อันนี้ไม่มีการว่าคำว่าขอโทษหรือคุณมาดูแลคนเจ็บคนตายเลยสักนิดเลยค่ะ
ทางด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
ลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็บอกว่าคดีนี้มีความเกี่ยวข้องกันกับตำรวจในพื้นที่
เนื่องจากว่าขณะที่เข้าไปตรวจสอบรถจักรยานยนต์เนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ได้ใช้เท้าถีบไปที่ล้อของรถจักรยานยนต์ของผู้ตายจนเสียหลัก
เป็นเหตุให้เด็กชายอายุสิบหกปีคนนี้เสียชีวิตขาดที่
ส่วนเด็กชายวัยสิบสามปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดตำรวจไม่ได้รับแจ้งความแค่ลงบันทึกประจำวันเท่านั้น
ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยหลังจากเกิดเหตุภายในสามสิบวัน
เรื่องทั้งหมดจะต้องถูกส่งไปที่ปปช.
คือเด็กเองได้เล่าข้อได้จริงตรงนี้ให้กับทางอายการจังหวัดราชบุรีฟังด้วย
ว่าเขาถูกถีบแต่มันก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
คดีไม่ได้มีความคืบหน้าหรือดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย
เรื่องท่อดังหรือว่ารถแต่งซิ่งอะไรนั้นก็ว่ากันตามกฎหมายไป
แต่ว่าวิธีการในการจับกลุ่มเนี่ยมันไม่ควรทำให้ลูกเขาต้องถึงกับความตายไงฮะ
แล้วประเด็นก็คือที่ต้องมาวันนี้คือเด็กมันยืนยันว่าโดนถีบ
ถึงแม้วงจรปิดจะมีไม่ชัดก็ตามแต่เด็กมันยืนยันว่ามันโดนถีบ
แล้วพี่มันก็ตายมันต้องสอบส่วนเรื่องนี้ให้ชัดเจน
ให้ความกระจ่างกับทางครอบครัวเขาไม่ใช่ปล่อยให้มันคลาคสัง
แล้วก็ให้มันเงียบไปแบบนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้อง โดยทางครอบครัวก็หวังนะครับว่าอยากให้ทางกองปราบนั้นรับเรื่องราวทั้งหมดไว้ดำเนินคดีแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบด้วยนะครับเพราะที่ผ่านมาญาติเองก็ไปแจ้งความที่ไหนก็ไม่มีใครรับแจ้งความเลยจึงหวังอยากจะให้กองปราบนั้นดำเนินคดีให้แล้วก็ให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับ